อย่างที่จังหวัดอ่างทองโอ้โหวัดสนามชัยตอนนี้

โอ้โหตอนนี้ดังมากจริงนะคุณผู้ชม

ใช่ประทัดก็ดังแต่ความที่ว่าชื่อเสียงของที่เนี่ย
กระจอนกระจายไปไกลจริงแล้วมันกลายเป็นจุดหมาย
ไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะแต่เป็นจุดหมายปลายประทัด
จุดหมายปลายประทัดของหลายคนสาธุชนที่เขามีความเชื่อ
เขาไปที่นี่เพื่อไปดูปลายประทัดจริง
แล้วเขามีความเชื่อเรื่องของการไปไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
และไปขอพรบารมีหลวงพ่อเปียมเพื่อขอโชคขอลาบไง
ช่วงที่ผ่านมาก็บอกว่าก็นั่นแหละ
หลายคนก็ได้ตามที่หวังแต่เอาจริง
คนที่พลาดหวังก็มีเหมือนกันนะครับ
เอ้าทางพระอาจารย์สมหวังยานสัมปโนรักษาการเจ้าอาวาส
วัดสนามชัยและลูกศิษย์เนี่ยท่านก็ได้ทำการนิมนต์พระสงฆ์ด้วยนะ
มาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับไอ้ไข่
คือในวันนั้นบรรยากาศคนเยอะ
คือเขามาร่วมกันทำบุญเยอะจริงนะครับ
แล้วก็มีการจุดประทัดเสียงทายกันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครอยากจะมีจุดหมายปลายประทัดที่นั่นก็ไปกันเถอะ
ถ้ามีความเชื่อเรื่องพวกนั้นแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง
แต่เห็นแล้วการที่เขามาแก้บนกันเยอะขนาดนี้ก็แสดงว่า

อันนี้ผมไม่ได้บอกเรื่องโชคลาภอย่างเดียวนะเรื่องของการทำหน้าที่การงาน
ค้าคงค้าขายขอให้มั่งมีขอให้ร่ำขอให้รวย
มันก็เหมือนกับเป็นการสร้างกำลังใจ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องขอได้ไหว้รับไง เออใช่ไหม

ยังไงก็ขอให้เอาเป็นพอดีพอดีนะคะคุณผู้ชม